พาไปอิ่มอร่อยกันดีกว่าเช้าแบบนี้นะครับ
ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปทาน
ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยแถมราคาเนี่ยเป็นมิตร
มิตรอะไร เยี่ยม มิตรภาพ
นี่เลยครับร้านอิ่มอร่อยชวนชิมก๋วยเตี๋ยว

เขาบอกว่าขายดิบขายดีมากแล้วเขาขายอะไรอะครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูและเย็นตะโฟ
หน้าตาน่ากินนะเออดูสิครับ
ชามแบบนี้เห็นไหม
บาทเท่านั้นเอง จริงๆสิบบาทครับและถ้าอยากกินแบบจุก เยอะด้วยนะ
แบบไซส์จัมโบ้ขึ้นมาหน่อย คิดว่าแพงเหรอไม่แพง เท่าไหร่
ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเอง
คือเต็มที่สามสิบเฮ้ยขายได้ไงแบบนี้
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าคุณสำราญทิพย์เกษร
อายุ หกสิบห้า ปีนะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอิ่มอร่อยนี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าเปิดขายก๋วยเตี๋ยวราคาสิบบาทเนี่ยได้ประมาณสักหนึ่งเดือนเองนะ
ก็บอกกันตรงขายแบบนี้มันสวนทางนะ
มันสวนทางกับทิศทางเศรษฐกิจในขณะนี้
เอ้าทำไมถึงทำแบบนี้ได้เขาบอกว่าที่ต้องขายแบบนี้เนี่ยนะ
เพราะว่าเห็นใจคนมีรายได้น้อย
คืออยากให้คนที่เขาได้รับพิษภัยจากเศรษฐกิจในช่วงนี้
ได้ทานของอร่อยในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาชามละสิบบาท

และนอกจากนี้คุณสำรานยังบอกอีกว่า
น้ำก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านเนี่ยเป็นสูตรเจ้มจ้น
ข้นนี่แหละครับแล้วทุกคนชื่นชอบ
เวลามาสั่งก็ต้องบอกเลยนะว่าเอามาเลยเอามาเลยน้ำซุป
บอกว่าถ้วยชามชามนึงเนี่ยนะ
แล้วต้องกินกับกากหมู
เขาบอกว่ากากหมูที่ร้านเนี่ยเจียวเองทำเองกับมือ
แล้วซอสเย็นตะโฟล่ะก็ทำเองเหมือนกัน

ร้านไหนอร่อยก็คือจะทำซอสเย็นตะโฟด้วยตัวเอง
มันจะหอมอร่อยกว่าที่ซื้อตามร้าน

ก็จะต้องเป็นเย็นตะโฟถ้าร้อนตาโฟก็มันก็ไม่ใช่เย็นตะโฟครับ

ทีนี้คุณผู้ชมครับใครอยากจะลองไปทานเนี่ยก็ไปในพื้นที่อำเภอแสวงหา
ร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนแสวงหาวิทยาคมจังหวัดอ่างทอง
หาง่ายนิดเดียวอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนั่นเองนะครับลองไปแวะชิมกันได้เขาขายช่วงเช้านี่แหละแปดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามโมงของทุก วันนะจ๊ะ ผมเห็นแล้วแบบ นี่มันเป็นเย็นตาโฟที่แบบรสชาติแบบบ้านๆจริง ๆลองไปทานดู โอ้ย หิวเลยอะ โอ้โหน่าทานอืมอันนี้ดี มากนะ แถม